ก็คือยังเป็นตัวคนดังในจังหวัด
ตัวแทนของจังหวัดที่ยังให้หน้าให้ตาอะไรอย่างเงี้ย

บอลเหลือเท่าไหร่เล่นเท่านั้นแพ้เป็นแพ้ชนะเป็นชนะ
เราก็ตัดใจไปก่อนเลยไม่ต้องซ้อมด้วยนะ

ถามจริงตอบตรงกับผมเจวรปัตรนะครับ

ก็ถือว่าเป็นข่าวใหญ่ในช่วงประมาณสองสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
หลังเกิดเหตุในจังหวัดน่าน
แล้วมันก็เริ่มเป็นข่าวใหญ่โตระดับประเทศ

แต่เหตุการณ์เนี่ยเกิดเมื่อสองอาทิตย์ก่อน
เราเห็นแล้วนะครับว่าในภาพเป็นไงบ้าง
กับเด็กวัย สิบเจ็ด ปีที่ถูก

เพราะว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยยังให้การไม่ตรงกัน
อันนี้ในมุมผมนะครับที่มีโอกาสได้พูดคุยแล้วก็สัมภาษณ์ทั้งสองทาง
แต่ว่าคนที่ก่อเหตุตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้ออกมา
เพราะว่าเป็นคดีที่เกี่ยวกับเยาวชนด้วยนะครับ
ทั้งคนที่โดนกระทำและคนที่กระทำเนี่ย
ก็ยังอายุไม่ถึง ยี่สิบ ปีด้วย
ที่น่าสนใจนะครับวันนี้เราตามความคืบหน้าของคดีมาเล่าต้นสายปลายเหตุนะครับ
และที่ต้องพูดคุยก่อนเลยก็คือ
คุณแม่ของน้องวัยสิบเจ็ดที่โดนกระทืบนะครับ
ล่าสุดอาการเป็นอย่างไรบ้าง
และคดีจะคืบหน้าขนาดไหนอยู่ที่ตัวน้องด้วยนะครับ
เพราะน้องเองเนี่ยต้องหายก่อนถึงจะเข้าไปให้การที่สอนอได้นะครับ

ก็คืออยู่ที่ประเด็นว่าน้องอ้าปากกว้างไม่ได้ ปากฉีกหมดเลยค่ะ
น้องเนี่ยใช้ชีวิตยังไงครับปกติแล้วไปเที่ยวไปอะไรอย่างเงี้ย
ถึง ถึงไปเกิดเรื่องราวนี้ได้เป็นประจำหรือเปล่า หรือมันเป็นยังไงครับ?
เอาจริงๆเลยคุณแม่นี่คือยอมรับเลยว่าลูกของแม่เนี่ย
ก็ไม่ใช่ว่าเป็นเป็นเป็นคนดีร้อยเปอร์เซ็นต์ชอบกินชอบเที่ยว
เป็นเด็ กเกเรคนหนึ่ง แล้วมีวันเสาร์ได้ขอออกไปเที่ยวครับ
ไปกับเพื่อนๆอีกห้าหกคนเนี่ยค่ะพากันไปเที่ยว
ตอนที่เกิดเหตุคุณแม่ก็คืออยู่บ้านไม่รู้แต่มาสอบถามน้องทีหลัง
บอกว่าตอนนั้นน่ะคือร้านอาหารปิดแล้ว แล้วก็ขอเข้าห้องน้ำ
ก่อนที่จะกลับแวะเข้าห้องน้ำอยู่ๆพี่เขาก็มาชี้หน้าหาเรื่อง
อะไรประมาณเนี้ยค่ะ แต่คุณแม่รู้ก็คือลูกชายของตัวเองก็คือ
เป็นคนใจร้อนเหมือนกันก็น่าจะมีมีการทะเลาะกัน
แต่ตอน นั้นก็คือเขาบอกกันแยกแล้วแต่เหมือนกับว่าจะไม่จบอย่างเงี้ยค่ะ อืม
ก็คือมีการแชทโทรนัดกันออกมาตัวต่อตัวกันอะไรประมาณนี้
ตอนแรกนัดนัดสถานที่อีกสถานที่หนึ่งเออหน้าโรงเรียนมัธยม
แต่ปรากฏว่าลูกชายไม่ไป เขาก็เลยถามลูกชายกลับมาว่า
แล้วตอนนี้อยู่ไหน ลูกชายก็บอกว่าตรงนี้พิกัดนี้
เขาก็เลยบอกว่าอะอย่างนั้นก็เอาใกล้ๆแล้วกัน
ก็คือนัดกันตัวต่อตัว แล้วลูกชายก็คืออยู่กับเพื่อนหนึ่งคนค่ะ
แต่ในข่าวอาจจะบอกว่าสองหรือสามอะไรอย่างเงี้ยแต่อยู่กับเพื่อนหนึ่งคน
พอไปถึงก็คือกะว่าจะนัดตัวต่อตัวค่ะให้มันจบๆอย่างเงี้ยค่ะ
พอไปถึงก็เห็นว่าเขายืนอยู่คนเดียวแหละก็เลยลงรถไป
ปรากฏว่าวิ่งออกมาจากที่ไหนไม่รู้ค่ะ เยอะ
แต่ลูกชายบอกว่าไม่ได้นับอยู่ก็ลุมลูกชาย
จนลูกชายสลบก็ไม่รู้เรื่องอะไรอีกเลยอย่างเงี้ยค่ะ
บ้านนั้นจักสวน

แล้วก็ไม่ได้ตกลงตามที่คุยกันว่าจะต่อยกันตัวต่อตัวถูกไหม
ถ้าเอาจริงๆนะคะ ในหลักความเป็นจริงอะ
คุณแม่รู้ว่าลูกชายเนี่ยน่าจะไป

เขาบอกว่าไม่รู้ว่าจะรุมก็คืออย่างนั้นไม่ไปกับเพื่อนสองคนอย่างเงี้ย
เท่าที่ตามคลิปเสียงที่เขาโทรมาหาเพื่อนๆ
เขาโทรมาบอกว่าพี่คนนั้นน่ะหนึ่งในเจ็ดนะคะที่โทรมาหา
โทรมาบอกว่าให้ให้ไปต่อยคนนี้หน่อย
คือมา มามารวมตัวกันหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แม่คิดว่า อืม เขาน่าจะไตร่ตรองแล้ว
ในการที่ว่าเขากะจะรุมตั้งแต่แรกแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้ค่ะคือสารภาพเจ็ดคน
สารภาพว่าทำกระทำความผิดจริง เจ็ด คน
ในเจ็ดคนนี้เขาได้โทรมาหา
เพราะว่าเคยเป็นเพื่อนอยู่ในกลุ่มด้วยกัน

ใช่แต่พอดีว่าน้องเขาก็คือมีสติเนาะ
เสียงไว้อย่างเงี้ยค่ะในในการพูด
อ๋ออันนี้คือน้องก็คือเป็นเพื่อนของ
เพื่อนของลูกแม่เนี่ยถูกไหมอีกทีนึง

ซึ่งตอนนี้คุณแม่มีคลิปเสียงนั้นถูกไหม

ก็คือส่งให้กับตำรวจเรียบร้อยหมดแล้ว
ปกติแล้วตั้งแต่อยู่กับลูกมา

เขาเป็นสไตล์มีเรื่องแบบ

มีแต่ก็ไม่ถึงกับ
กับว่าหนักแต่เขาเนี่ยจะเป็นคน

ถ้าใครไม่หาเรื่องก่อนเขาก็ไม่มีเรื่อง

มีเรื่องทะเลาะวิวาทบ่อยแต่ก็คือไม่ไม่ไม่ไม่ถึงกับว่าที่จะต้องมาสาหัสถึงขนาดนี้อย่างเงี้ยค่ะ

ไม่ถึงเข้าโรงพยาบาลคือไม่อะไรค่ะ

แล้วก็ไปเคลียร์ตามกระบวนการให้ผู้ปกครองถูกไหม

พอโดนวันเสาร์วันจันทร์

ถอนอะไรออกไปตามอาการอย่างเงี้ยค่ะ

ด้านในฟันแล้วก็ปากค่ะปากฉีกลึกสองเซนค่ะ
มันเป็นข่าวนี่ก็คือเป็นข่าวในจังหวัดน่าน คือตั้งแต่วันอังคาร
เพราะคุณแม่ไม่ได้ติดใจเรื่องที่ว่าจะมีเรื่องกันก่อนหรืออะไรอะไรอย่างเงี้ย
แต่คุณแม่ติดใจที่ว่านัดตัวต่อตัวแต่ทำไมถึงต้องรุมอย่างเงี้ยค่ะ
คือรุมจนถึง ชีวิตเลยอะค่ะพี่ แล้ว คือถ้าตัวต่อตัวแล้วก็ลูกหนูสาหัส ครับ
คุณแม่จะไม่ติดใจเอาความอะไรสักสักสักนิดเลย
มันมีความคืบหน้าของคดียังไงบ้างครับ หรือว่าต้องรอน้องเข้าไปที่โรงพักก่อน
ทางตำรวจเนี่ยเขาก็ทำหน้าที่ถึงที่สุดของเขาแล้วค่ะ
คือเขาก็หาหลักฐาน แล้วก็ได้เรียกตัวของคู่กรณี
ได้มาสอบสวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็เก็บหลักฐาน
เขาก็ทำทุกวันค่ะคือคือหลักๆคือเขา
เขาอยากจะให้ลูกชายให้หายดีก่อนแล้วไปให้ปากคำในฝั่งด้านของเราอย่างเงี้ยค่ะ
ถึงจะดำเนินการด้านถึงศาลถึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จะดำเนินการให้ถึงที่สุดใช่ไหมเพื่อให้ได้ความเป็นธรรมในส่วนที่ที่ถูกรุมทำร้ายถูกไหม
ใช่แล้วค่ะ คุณแม่ติดต่อคนที่ทำร้ายโดยตรงไหม
ที่บอกว่ามีเสียงอัดมาจากเพื่อนอีกทีเนี่ยหรือว่าก็ได้ได้แค่นั้นเลย
ยังไม่มีโอกาสได้คุยกับหนึ่งในเจ็ดด้วยตัวเองใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะว่าเขาก็ยัง ไม่อยากจะพูดยังไม่ไม่มีการไกล่เกลี่ยหรือยังไม่มีอะไรใดๆทั้งสิ้น
แต่ต้องรอให้น้องหายก่อน แต่ด้านด้านการมาเยี่ยมมีหนึ่งในในเจ็ดค่ะที่เขามาเยี่ยม
แต่เขาบอกว่าเจ็ดคนเนี่ยปฏิเสธอยู่หนึ่งคนที่ว่าเขาเขาไปเฉยๆแต่เขาไม่ทำอะไร
เพราะพี่เขาโทรโทรเรียกไปอะไรอย่างเงี้ย มาเยี่ยมที่โรงพยาบาลนี่คือเขายืนยันว่ามาขอโทษแล้วก็เขายืนยันว่าเขาได้
เป็นคนทำร้ายด้วยหนึ่งนั้นถูกไหม ใช่ค่ะแต่คุณแม่ก็ยังยังไม่ขอรับอะไรทั้งสิ้นนะคะ
เยี่ยมเยี่ยมได้ค่ะคุณแม่คุณแม่ไม่ได้ว่าเพราะมันก็ไม่ใช่ความผิดของพ่อของแม่นะคะ
คุณพ่อคุณแม่เขามาหรือว่าหรือว่าตัวเขามาครับ คุณแม่ค่ะ ขอก่อนว่าตอนเนี้ยเด็กขออย่ามาเยี่ยมเลยเพราะว่า
สภาพจิตใจหรืออะไรเราเขาอาจจะไม่อยากจะจะยังอยากเจออะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่คือที่มาก็จะเป็นคุณครูของผู้คู่กรณีเอง
คือเป็นฝ่ายปกครองและผอของทางโรงเรียนที่น้องเขาเรียนอยู่ แล้วก็เป็นโค้ชค่ะ โค้ชของสโมสรน่าน เอฟ ซี ของเขานะคะ
อ่าเช่นแบบอาจจะออกมา ลงโทษก่อนไหมหรือไงเขาเขามีการพูดคุยกันบ้างหลังจากที่มีโค้ชของของน่าน เออตอน
ซึ่งผมคิดว่าคงเป็นชุดเยาวชนนะครับที่เข้ามาคุยกับคุณแม่ เขามาคุยเขาบอกว่าตอนนี้ได้ลงโทษ
เขาพูดนะคะว่าเป็นนักฟุตบอลของน่าน เอฟ ซี เนี่ยห้าคน อีกสองคนเนี่ยเป็นตัวของโรงเรียนเฉยๆ ตอนนี้ได้คล้ายๆทันบนไว้แล้วก็คือถอนออกจากสัญญา
คุณแม่ก็ไม่รู้ว่าในด้านฟุตบอลเขาหมายถึงอะไรนะคะ ตอนนี้พักการเล่นลงแข่งขันอะไรอย่างเงี้ยในช่วงการดำเนินคดี เขาก็บอกว่ามันก็ผิดกฎสโมสรของเขาด้วย เขาก็พูดอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคเราก็สู้ตามตัวบทกฎหมายไปนะครับ จะไปเคลียร์ตรงถึงขั้นไหนอันนั้นก็ว่ากัน แต่ว่าในมุมตรงนี้อยากให้สังคมได้รับรู้เรื่องนี้ยังไงบ้าง
เอาพฤติกรรมดีกว่านะคะ เราก็รู้แหละ ลูกคุณแม่ก็คือไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ได้เป็นคนดีอะไร เป็นคนเกเรเราก็สอนลูกอยู่ทุกวัน แต่อยู่ที่ตัวเขาว่าเขาจะรับฟังหรือไม่รับฟัง
แต่ถ้า ในแง่ที่เราว่าเราจะสอนอีกกลุ่มคู่กรณีก็คือสงสารพ่อแม่บ้าง
อนาคตกำลังจะไปได้ดี ก็คือยังเป็นตัวคนดังในจังหวัด
ตัวแทนของจังหวัดที่ยังให้หน้าให้ตาอะไรอย่างเงี้ยทำอะไรให้มีสติหน่อย
ถ้าคุณเป็นนักกีฬาจริงๆถ้าเขานัดต่อตัวต่อตัวก็คือต่อต่อตัวไปเลย
หา หมู่หาอะไรอย่างเงี้ยให้มารุมทำร้ายมันคือมันเป็นสิ่งที่รุนแรงเมื่อคนเป็นพ่อเป็นแม่คือรับไม่ได้ค่ะรับไม่ได้ในสิ่งนี้ก็คือลูกถูกกระทำ คือปางปางตายอะค่ะแต่ทางคุณแม่เนี่ยก็ไม่ได้โทษทางสโมสรหรือทางโรงเรียนเป็นส่วนของเด็กที่กระทำกันเองคุณพ่อคุณแม่ทางโค้ชและทางโรงเรียนคุณแม่
สืบสาวดูว่าต้นต่อมันเป็นอย่างไร

สาธิตบุญทองจะพูดถึงเรื่องนี้ยังไง
และที่สำคัญที่คนอยากจะทราบคือ
ยังไม่มีแถลงการออกมาจากสโมสร

ผมมีโอกาสพูดคุยนะครับได้คำตอบมานะครับ

อยากให้สรุปในนามสโมสรน่านหน่อยว่า

โดยตรงหรือว่าทางอ้อมยังไงกับกรณีที่น้องเขาไปก่อเหตุนะครับ
จริงเนี่ยพอจากที่เราทราบเรื่องนะครับ
ไม่ว่าเด็กวัยนี้เนาะบางทีมันไปอะไรเราก็อาจจะไม่สามารถจะคุมได้
แต่ถ้าช่วงวันปกติเนี่ยถ้าอยู่ในโรงเรียนเราจะสามารถควบคุมได้เพราะกินนอนอยู่ด้วยกัน
ซึ่งตรงนี้เราก็พยายามที่จะให้โรงเรียนดูแลแต่เราก็ไม่โทษโรงเรียนนะครับ
คือถึงเวลาพักเด็กมันได้กลับบ้านเสาร์อาทิตย์เด็กต้องกลับบ้าน
หลังจากพอทราบเรื่องปุ๊บเนี่ยผมก็ดำเนินการทันทีคือเราประชุมกันแล้วก็ drop เด็กทั้งหมดหกคน
โดยที่เรายังไม่ต้องไปสอบสวนอะไรนะครับหกคนไม่ต้องซ้อมเลย
ผู้ปกครองเองก็มาช่วยหาเหตุหาผลหาทุกอย่างเพื่อจะเข้ามาต่อสู้กันในตรงนี้
เพราะจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องคดีต่างๆมันมันยังไม่จบเราก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของตำรวจ
ตามที่เราได้สอบถามจากเด็กเราแล้วเนี่ย เราก็ถือว่าเด็กเราก็ไม่ได้อย่างที่เป็นข่าวอย่างนั้น นะครับ
มันยังมีอะไรอีกหลายอย่างซึ่ง ซึ่งมันต้องให้ตำรวจเป็นคนไปหาข้อมูลมาเองว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นกับตรงนั้น
แต่เด็กเรายอมรับว่ามันมันมันไม่ไม่ใช่แบบที่เป็นข่าวไปนะซึ่งตรงนี้เราก็ไม่สบายใจ
ชัดเจนตรงนี้จะได้ตัดดราม่าไปส่วนหนึ่งเพราะว่ามีแฟนบอลไปถามในเพจสโมสรว่า
อ้าวทำไมไม่ออกมาแถลงการเรื่องเรื่องเด็กที่ไปก่อเหตุก็สรุปว่าตอนนี้ ไม่มีชื่อลงเล่นจนกว่าคดีจะสิ้นสุดถูกไหมครับ

ใช่ครับ แต่ว่าหลังจากเรื่องเราก็ drop ทันทีเลย ให้หยุดก่อนเลยหยุดทุกอย่างแล้วก็บอกโค้ชเขาว่าโค้ชโอเคนะตัดใจกันเลย
ไม่ต้องไปคิดเยอะ บอลเหลือเท่าไหร่เล่นเท่านั้นแพ้เป็นแพ้ชนะเป็นชนะเราก็ตัดใจไปก่อนเลย
ไม่ต้องซ้อมเลยนะ ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ว่าตัดไปเลยไม่ต้องมาซ้อมเลย ไม่ต้องมาเห็นหน้ากันให้หยุดไปก่อน
แล้วตอนนี้ผมก็ให้ตำรวจเขาสอบ และทีมเราเองก็พยายามเรียกเด็กมาคุย
ตอนนี้ก็มอบให้ทางเลขาทางอะไรเรียกมาคุยมาสอบกันให้มันชัดเจนว่าเกิดอะไรขึ้นยังไง
แล้วก็อยากจะได้คลิป แล้วมันจะมีคลิปอีกหลายๆอย่างที่ ที่เข้ามาก็อยากจะขอมาดู
ต้องให้ตำรวจเขาดำเนินการส่วนหนึ่งแล้วก็ดำเนินการส่วนหนึ่งแล้วค่อยมาคุยกัน
เหตุการณ์ที่บอกว่ามันไม่ได้ตรงกับที่เป็นข่าว สามารถพูดได้ขนาดไหนครับมีผลกับคดีหรือเปล่าครับ ครับ ครับ
เราต้องนิ่งและฟังให้มันจบซะก่อนแล้วเสร็จแล้วเราค่อยพูดเพียงแต่ผิดเราก็ออกแถลงการยอมรับกันเลยว่าจบแต่นี่เด็กเราเองเราไม่ได้ไม่ได้ขนาดนั้นแล้วก็เราเองก็ไม่ได้ยุยงให้เด็กเป็นอย่างนั้น และเด็กโดยนิสัยเด็กมันวัยนี้ก็อาจจะเป็นวัยที่คะนองอาจจะคุมยากหน่อยนิดนึงแต่เราก็พยายามที่จะสอนเรื่องของ การใช้ชีวิตในโลกนะว่า
เมื่อมาถึงจุดเนี้ยอยากจะก้าวต่อไปเราจะต้องทำตัวยังไงไอ้ส่วนเรื่องดื่มเรื่องกินก็พยายามจะเตือนกันตลอดว่ายังไงซะอย่า เกิดว่ามันมีหลักฐานเพียงพอที่บอกว่าอะฝั่งของนักเตะของทางน่านเนี่ย
เป็นประเด็นที่ต้องไปเริ่มก่อนเนี่ยเราจะทำยังไงครับ

สองเขาเราให้โอกาสเขาทั้งเองว่าให้มาเล่น
ถ้าอยากจะมีอาชีพมีโอกาสที่จะก้าวหน้า

บางครั้งบางคราวมีที่นั่นเราก็ว่ากันไป
บางครั้งเด็กมันบางทีมันถึงวัยคะนองมันก็ไป

ถ้าเราผิดหรืออะไรงั้นเราก็ต้องดำเนินการไป

มันมีอีกหลายมาตรการที่เราจะจะต้องทำลงไป
คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรครับกับสิ่งที่ผมเล่าไปนะครับ
ในมุมของคุณแม่ของน้องที่ถูกทำร้ายนะครับ
รวมถึงประธานสโมสรที่ออกมา action กับเรื่องนี้
ถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้มีการแถลงการใหญ่โต
เนื่องจากว่าคดียังไม่สิ้นสุดนะครับ
ก็ไม่รู้ว่าจะออกมาบอกเหตุการณ์นี้ยังไง
ในมุมมองของคุณสาธิตบุญทองนะครับ
เพราะส่วนหนึ่งก็มั่นใจเหมือนกันว่าทางฝ่ายนั้นไม่ได้เริ่มก่อน
แต่ว่าภาพที่ปรากฏมาในคลิปถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงปลายแล้ว
แต่สิ่งที่เราเห็นกันคือน้องนะครับที่นอนอยู่เนี่ยโดนคนกลุ่มหนึ่งนะครับ
น่าจะรุมกระทืบจริงอย่างที่คุณแม่บอก
เอาเป็นว่าเรื่องนี้ยังตัดสินอะไรไม่ได้
เพราะตำรวจเขาเก็บหลักฐานและเขารู้ไทม์ไลน์ของเหตุการณ์หมดแล้วนะครับ
น่าจะเห็นจากกล้องวงจรปิด

ผมเชื่อว่ามันจะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น
รอน้องหายออกมาก่อนนะครับ
ให้สามารถพูดได้ก่อนเพราะตอนนี้มีกรามหักมีแขนหักด้วยนะครับ
ฟันก็โยกหลายซีกเลยจากการที่โดนกระทืบในเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับ

เพื่อเราจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมในการไปสืบสอบ
หาต้นต่อของเหตุการณ์ในครั้งนี้กันต่อไปนะครับ